หัวอกของคนที่กำลังจะได้เป็นพ่อและเป็นแม่
ลูกของเธอแข็งแรงดีเป็นลูกชาย
ปรากฏว่าได้รับข่าวร้ายว่าลูกชายเสียชีวิต
ทั้งที่จริงครอบครัวนี้เขาตั้งชื่อไว้แล้ว

จัดทำป้ายในการต้อนรับสมาชิกใหม่ของคนในครอบครัว
รอจะมีลูกคนนี้มาแปดปีนะคะ
แต่ท้ายที่สุดลูกชายเสียชีวิตหลังคลอดเองนะฮะ
ไปดูความช้ำใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ในเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
คือภาพของเด็กน้อยที่เสียชีวิตไปแล้วนะ

ซึ่งแปลว่าทะยานบินโบยบิน

ก็เลยทำคลิปนี้นะฮะในการที่จะ
เป็นการแสดงความเสียใจต่อการจากไปของลูกน้อย
แล้วก็ที่สำคัญก็มีการลงในโลกโซเชียล
เพื่อให้โซเชียลได้เห็นถึงเรื่องราวนะครับ

คือเขาลงท้ายชื่อว่าพ่อบีกับแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำก็คือนางสาวนรดีม่วงจำกัดอายุสี่สิบสามปี

ใช้ความพยายามมาถึงแปดปีเต็ม

แล้วก็มีข่าวดีเข้ามาในชีวิตของเธอ

แล้วก็ คลอดวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ

เพราะตั้งแต่ไปฝากคันตั้งแต่เอ็กซาเรย์ตั้งแต่อะไรเนี่ยนะฮะ
ก็รู้แล้วว่าลูกคือเพศชาย
ก็ตั้งชื่อให้แล้วว่าน้องเฟ้ยนะครับ
ปรากฏว่าวันที่เธอไปคลอด

คลอดเองตามธรรมชาติด้วยที่โรงพยาบาล
ปรากฏว่าตอนที่คลอดออกมาเนี่ย
ได้ยินเสียงร้องของลูก
ในหัวจิตหัวใจของคนเป็นแม่เนี่ยคุณ

ดีใจสิ ครับดีใจมากอยากเห็นหน้าลูกนะครับแต่ทีนี้ฮะ
หมอก็แยกลูกออกไปที่ห้องดูแล
สามีของเธอก็ตามไปดูที่ห้องนั้น

โดยคุณหมอแจ้งว่ายังไม่รู้สาเหตุ

และรับผิดชอบกับลูกของเธอนะครับ
ดังมากแล้วทุกอย่างก็หายไปเลย

จนบ่ายสองพี่บีถึงเดินลงมา
บอกว่าลูกไม่อยู่แล้วนะ
แล้วทุกอย่างมันก็พังหมดเลย
ตัดหนี้เพื่อจะปรับปรุงโรงพยาบาลคือมันใช่เหรอ

เพราะว่าตั้งแต่ฝากคลอดมาจนคลอดเราปกติดีทุกอย่าง
เราตรวจคันทุกเดือนเราไม่มีภาวะเสี่ยงไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าคลอดออกมาปุ๊บคุณหมอก็บอกว่าลูกเราโอเค
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ความจริง
มาบอกค่ะว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
มาเปิดเผยนะตอนฝากคันตลอดช่วงของการตั้งคันเนี่ย
ก็ปรากฏว่าคุณหมอที่คลินิกก็บอกว่าลูกแข็งแรงดี
พอมาทำคลอดคุณหมอทำคลอดก็บอกว่าลูกแข็งแรงดี
แต่ทีนี้พอถึงมือของทางด้านหมอที่ดูแลเด็กเนี่ย
แต่ทำไมลูกเสียชีวิตนะครับอันนี้คือความติดใจของผู้เป็นแม่นะฮะ
ส่วนพ่อบีนะฮะนายปรีชาศรีแสงจันทร์นะครับผู้เป็นพ่อเปิดเผยบอกว่า
ก็ติดใจการทำงานของหมอเด็กที่รับดูแลช่วงต่อจากหมอทำคลอด
เนื่องจากหมอเด็กไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจน
ว่าลูกชายเสียชีวิตจากสาเหตุอะไร
ซ้ำยังถูกหมอเด็กพูดบอกว่า
ถ้าคุณพ่อไม่เชื่อว่าน้องเสียชีวิตแล้วเอามือมาจับที่หน้าอกน้องดูสิ
พ่อบอกจริงรู้ว่าลูกเสียชีวิต
มันสะเทือนใจทำไมหมอพูดแบบนี้ทำไมหมอไม่ชี้แจงถึงสาเหตุ
ที่ลูกเสียชีวิตไปนะครับ
โดยพ่อบียังเปิดเอกสารการตรวจคันของภรรยา
ที่คุณหมอทำคลอดนะได้มีการตรวจสอบ
คุณหมอทำคลอดระบุไว้แบบนี้
ไม่พบภาวะเสี่ยงทั้งตัวภรรยาและลูก
หมอทำคลอดระบุชัดเจนออกมาเป็นข้อเลยนะ
คลอดก่อนกำหนดเป็นศูนย์
ก็คือเพราะว่าผู้หญิงคนนี้คลอดตามธรรมชาติ
คลอดครบอายุคัน

คือไม่เสี่ยงต่อเรื่องของการแท้ง

ขับปกติรกปกติ

นี่คือคุณหมอทำคลอดเป็นผู้ระบุไว้ตอนจะทำคลอดน้อง

พอเด็กแว้มาเสร็จแล้วเนี่ยจะมีหมอเด็ก
ที่มารับช่วงต่อแปะมือจากหมอทำคลอด
แล้วก็เอาเด็กไปดูแลไปตรวจสุขภาพต่อค่ะ
แต่ทีนี้หมอเด็ก ได้มีเอกสารออกมาระบุถึงสาเหตุ
การตายของน้องเฟ้ยไว้แบบนี้
การทำงานของปอดไม่สมบูรณ์

อ้าว สี่ มีภาวะน้ำเดินก่อนกำหนด
ครอบครัวนี้เขาบอกเอ้า แล้วทำไมหมอเด็กถึงให้เหตุผลต่างกับหมอทำคลอด

ข้อหนึ่งกับข้อสองที่เขียนว่าปอดไม่สมบูรณ์หายใจผิดปกติ
อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าต้องรอให้เด็กออกมาก่อน

แต่ข้อสามกับข้อสี่คลอดก่อนกำหนดกับมีภาวะน้ำเดินก่อนกำหนด

ทั้งที่หมอทำคลอดบอกว่าไม่ได้มีการคลอดก่อนกำหนด
แล้วก็น้ำคร่ำแตกเองโดยธรรมชาติ
มันยังไงกันแน่นะเนี่ย
ข้อมูลที่คุณพ่อคุณแม่สงสัยในส่วนของหมอเด็กนะครับ
ว่าทำไมหมอเด็กถึงให้สาเหตุมาแบบนี้
ทีนี้ผู้เป็นพ่อและแม่ตัดสินใจส่งศพลูกน้อย
ไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลประมาธิบดี
คุณหมอนิติเวศระบุว่าร่างกายของลูกชาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปกติ
แต่มีเรื่องของปอด
มีเรื่องของปอดที่เหมือนเป็นปอดทะลุ
อันนี้กลายเป็นประเด็นที่สำคัญ
เพราะว่าคุณพ่อ ติดใจเรื่องวิธีการรักษาของหมอเด็ก
หมอเด็กฉีดอดีนารีนให้กับลูกชายเข้าไปในหัวใจ
ถึงหกเข็มต่อเนื่องทุกห้านาที
หลังจากที่ลูกชายคลอดออกมาแล้ว
โดยหมอเด็กให้เหตุผลว่าใช้วิธีนี้ในการรักษา
เนื่องจากเป็นเคสที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
คืออย่างนี้คุณคือลูกคลอดออกมาจากท้องแม่นะ
หมอเด็กเอาไปไว้ที่ห้องดูแล
และทีนี้ผู้เป็นพ่อของลูกก็ตามไปดู
ปรากฏว่าหมอเด็กเหมือนบอกว่าเด็กหยุดหายใจ
ต้องฉีดอดินารีนต้องเหมือนปั๊มหัวใจ
แต่ทีนี้ไอ้การฉีดการปั๊มหัวใจเนี่ย

ว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเสียชีวิตหรือเปล่า
การช่วยเหลืออย่างไม่ถูกต้องอย่างไม่ถูกวิธีหรือเปล่า

ข้อมูลจากหมอเด็กกับหมอทำคลอดไม่ตรงกันนะครับ
ทีนี้ตัวผู้เป็นพ่อยังมีเอกสารยืนยัน

ก็ไม่พบว่ามีความผิดปกติใดๆนะครับรวมทั้งเอกสารตรวจครรภ์ของภรรยาในทุกๆเดือนก็ไม่ผิดปกติอะไรเพราะว่าหมอที่รับฝากครรภ์เขาก็บอกว่าเด็กแข็ง
ทีนี้ครับต้องถึงทนายนะฮะเรื่องนี้นะฮะทนายความก็คือนายภัยศาลเรืองฤทธิ์
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อบีเนี่ยนะฮะ
บอกแบบนี้ครับเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะ
คุณหมอและโรงพยาบาลควรจะออกมาชี้แจงโดยละเอียด
ไม่ใช่ติดต่อมาเพียงขอให้ลดค่าเสียหายลง
ส่วนที่ทางโรงพยาบาลให้ข้อมูลผ่านรายการช่องหนึ่งบอกว่าเคสนี้
ครอบครัวไปทำคลอดที่คลินิกเอง

เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่าโลกโซเชียลเขาสอบถาม
ไปถึงที่โรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลให้ข้อมูลออกมาบอกว่า
ครอบครัวเขาพาไปทำคลอดที่คลินิก

เป็นเรื่องที่งงเพราะจริงก็ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลแห่งนั้นแหละนะครับ
ฟังเสียงทนายหน่อยนะฮะ คือโรงพยาบาลคุณต้องออกมาชี้แจงแล้วคุณต้องออกมารับผิดชอบไม่ใช่มาพูดว่าลดได้ไหมขอเป็น case study ยังไม่ได้บอกเลยว่าเด็กเสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไรเพราะเขาเลือกโรงพยาบาลคุณแล้วแล้วเรื่องนี้นะผมบอกอันนี้หลานผมเองผมดำเนินคดีตามกฎหมายถึงที่สุดคุณพ่อคุณแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเนี่ยเรียกเงินสิบล้านคือเขาจำได้แต่คำพูดนี่เหรอว่าสิบ
หลานทางพ่อแม่เขาถามว่าลูกเขาตายเพราะอะไร
แล้วก็ไปบอกว่าเขาคลอดที่คลินิกแล้วมาโรงพยาบาล
เขามีเอกสารยืนยันชัดเจนว่าเขาคลอดที่โรงพยาบาลคุณนั่นแหละ
เด็กคลอดมาปกตินะเรามีเอกสารยืนยันว่าน้อง
มีภาวะการตรวจการอะไรหัวใจปกติ
แต่หลังจากที่ผ่านหมอคลอดไปแล้วเนี่ย

มันชีวิตคนคนหนึ่งที่เขาอยากมีลูกเนี่ย
เขารอเนี่ย case study ของคุณเหรอโรงพยาบาล นะครับ
อย่างที่บอกว่าชีวิตคนคนหนึ่งที่อยากมีลูกนะ
ผู้เป็นพ่อและแม่อุตส่าห์เตรียมไว้ทุกอย่าง

แล้วก็สองนะที่โรงพยาบาลนะคุณ
ทำป้ายในการต้อนรับสมาชิกใหม่

เห็นไหมตุ๊กตาหูยาวตัวสีน้ำเงินนะฮะ
ให้เป็นของขวัญชิ้นแรกให้กับลูก
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลกลายเป็นอะไรคุณ
ภาพของลูกก็เลยกลายเป็นภาพหน้าโรงศพนะฮะ
ป้ายที่แขวนก็กลายเป็นป้ายที่ต้องเอาไปแขวน

แล้วตุ๊กตา ตุ๊กตาก็ต้องใส่ลงให้น้องเอาไปกอด

คือเหมือนกับเป็นตัวแทนลูกตั้งใจจะให้แต่ก็ไม่ได้ให้ค่ะ
นี่คุณดูสินะฮะผู้เป็นแม่เองนะ

พอคลอดออกมาได้ยินเสียงอูแวะอูแวะ
แม่บอกว่าได้ยินเสียงอูแวะหกครั้ง
และการที่หมอของโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้
จะมาบอกว่าลูกปอดไม่แข็งแรงตั้งแต่ตอนคลอด
คือมีนักวิชาการเขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
คือเด็กพอร้องออกมาอูแวะอูแวะแสดงว่าปอดเขาแข็งแรง

ถ้าปอดไม่แข็งแรงเนี่ยจะไม่มีเสียงร้องเลยตั้งแต่คลอดออกมานะฮะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่เขาพยายามมีการตรวจสอบกันนะครับ
ทีมข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปยังโรงพยาบาลเอกชนแห่งนี้

เรื่องต้นนะครับทางโรงพยาบาลบอกว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลนะ
เนื่องจากอยู่ระหว่างการประชุมกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพื่อสรุปทั้งหมดแล้วก็พร้อมที่จะชี้แจงต่อสื่อมวลชนต่อไป
ก็ต้องฟังนะว่าทางโรงพยาบาลจะชี้แจงออกมาอย่างไรนะฮะ
ข่าวนี้เนี่ยนะฟังเนี่ยอ่านไปเนี่ยมันบีบหัวใจเหลือเกิน
เชื่อว่าคนเป็นแม่หลายคนดูข่าวนี้ก็ต้องรู้สึกค่ะ

น้ำตาคลอร้องไห้เห็นเอ็มวีแล้วก็แบบรู้สึกสงสารนะคะ